นี้มาส่งกำลังใจกับครอบครัวศรีเพญนะ
ครอบครัวของคุณจอยรินลณีกันหน่อยค่ะ
กับการสูญเสียคุณพ่ออันเป็นที่รัก
หลังจากที่คุณพ่อนั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียงมากว่า สิบ ปี
ค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวศรีเพญ

หลังจากที่คุณพ่อล้มป่วยจากอาการความดันโลหิตสูง

แล้วก็มีการรักษาตัวมานานเกือบสิบปีค่ะ
เมื่อวานนี้มีโอกาสได้เจอพี่จอยสอบถามถึงสภาพจิตใจ

ก็เป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานหลายปีค่ะ

ยอมรับเลยว่ามีการเตรียมใจไว้ทุกครั้งอยู่แล้ว
คิดว่าไม่ช้าก็เร็ววันใดวันหนึ่งก็ต้องมาถึงค่ะ
แล้วก็เล่าถึงช่วงเวลาที่ได้บอกลาคุณพ่อ
เชื่อว่าตอนนั้นคุณพ่อรับรู้แล้วก็ภูมิใจว่าที่ผ่านมา
ลูกทุกคนได้ดูแลแล้วก็ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วค่ะ

ก็คือด้วยความที่ถ้าเกิดเป็นคนป่วยติดเตียง
เขาก็จะมีระยะของเขาอยู่แล้ว
ก็คิดว่าจะก็ทำเต็มที่ที่ลูกคนหนึ่งจะทำให้พ่อได้อยู่แล้ว
วาระสุดท้ายจะก็ถือว่าเราเราได้บอกลากันอย่างสมบูรณ์แบบ
สิ่งที่เขาแสดงออกมา ก็คือก็คือเขารับรู้ทุกอย่างที่เราพูด
เหมือนเราก็ได้แบบได้ได้ลากันแต่ก็ยังพูดกับเขาแบบขอให้พ่อแบบหลับให้สบาย
คุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจ
ให้กับครอบครัวของคุณจอยรินลณีด้วยนะคะ